คุณผู้ชมครับตามความคืบหน้าเหตุการณ์นี้หน่อย
ต้องบอกว่าเมื่อวานนี้ใครได้เห็นข่าวได้ยินข่าว

ใช้มีดเนี่ยแทงแม่แบบปักอกเลยนะครับ

เขาเรียกกันว่าครูเยานะฮะ
แล้วคนก่อเหตุเนี่ยที่เป็นลูกชายของผู้ตายอายุสี่สิบเจ็ดปี
หลังจากใช้มีดแทงแม่
เสียชีวิตอยู่คาบ้านแบบนี้นะครับทุกผู้ชมครับ

ประเพณีแห่โคมไฟเจ้าพ่อกวนอู
นี่ฮะนี่ภาพจากกล้องวงจรปิด ยี่สิบนาฬิกายี่สิบหกนาทีเมื่อวานนี้ นี่ค่ะ
งานประเพณีแห่โคมไฟเจ้าพ่อกวนอูอยู่ที่ตำบลตลาดหลวงอำเภอเมืองจังหวัดอ่างทองนะฮะ
จะสังเกตว่าเดินแบบดูเบลอลอยลอย นี่คือแทงแม่ไปแล้วใช่ไหมคะ
ก่อเหตุไปแล้วครับ บางทีก็เกาศีรษะท่าทางดูลักษณะหงุดหงิดงุ่นง่าน โอ้โห เออ
นายนัทจักรบุญเลิศนะครับชื่อเล่นชื่อในเค อายุสี่สิบเจ็ดปีนะครับทุกผู้ชมครับ
ใช้มีดปอกผลไม้ แทงปักอก แม่ของตัวเอง ก็คือนางจิราพรบุญเลิศ
หรือว่าครูเยานะฮะท่านเป็นอดีตคุณครูนะครับปัจจุบันอายุแปดสิบเอ็ดปี แทงเข้าไปเนี่ยสองแผลนะฮะ
แล้วมีดปักอยู่ที่หน้าอกนะครับ เสียชีวิตในบ้านหมู่สี่ตะบนบางพลับอำเภอโพธิ์ทองจังหวัดอ่างทองนะฮะ
นี่ตอนที่มีดถูกดึงออกมานะครับ คือตอนที่มาเจอศพกันเนี่ย สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีเมื่อวานนี้นะครับ
ช่วง สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีเมื่อวานนี้ หลังจากก่อเหตุแล้ว
ในเคขี่จักรยานยนต์มาที่งานประเพณีแห่โคมไฟเจ้าพ่อกวนอู มีกล้องวงจรปิด ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีเนี่ย
จะเห็นในเคเดินกลับเข้างานหลังจากเดินออกไปรอบนึงแล้วนี่ฮะนี่เดินกลับเข้ามาใหม่นะฮะ
เดินดูของไปเรื่อย เหมือนกับตัวเองไม่ได้ไปก่อเหตุอะไรมาเลย
ค่ะ มีกล้องอีกสองตัวนะครับยี่สิบนาฬิกาสี่สิบห้านาทีจะเห็นในเค
ถูกตำรวจสพโพทอง มาจับตัว แล้วคุมตัวออกจากงานมา นี่นี่นี่
นี่เห็นไหมฮะ เดินมากันหลายคนเลยนั่นตำรวจใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เพราะว่าชาวบ้านเนี่ยเขาจำได้เขาก็แจ้งเบาะแส
หลังจากรู้ข่าวว่าครูเยาท่านถูกแทงเสียชีวิตในบ้าน
คือตำรวจแล้วก็ชาวบ้านก็มุ่งไปเลยนะฮะไม่ใช่ใครที่ไหนฮะ
ผู้ต้องสงสัยก็คือลูกชายคือในเคที่หายตัวไปจากบ้านนั่นแหละ
แล้วมีคนเขาบอกนี่เห็นเดินอยู่ที่งานเนี่ยเลยแจ้งสพโพทอง
สพโพทองก็มาคุมตัวไป ในเคเมื่อคืนนี้ถูกคุมตัวไปสอบสวนที่สพโพทองนะครับ
แล้วก็นำตัวไปตรวจปัสสาวะหาสารเสพติดด้วย แน่นอนฮะ
ปัสสาวะสีม่วง เนื่องมาจากการเสพยาบ้า
ให้การแบบวกวกวนวนนะ อ้างว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ย
ให้แม่ไปหยิบกุญแจรถจักรยานยนต์ให้ แต่แม่เนี่ยไปหยิบกุญแจห้องมาให้
พอเดินไปที่รถจักรยานยนต์ ไปเห็นกุญแจรถเสียบคาอยู่
ก็เลยโมโหอ่านี่ฮะหงุดหงิดแม่ หงุดหงิด เพราะว่าหยิบกุญแจผิดเหรอคะ?
ก็กุญแจมันเสียบอยู่ที่รถจักรยานยนต์บอกให้แม่ไปหยิบกุญแจให้หน่อย
แม่ก็หยิบมาให้แต่มันคือกุญแจห้องค่ะตัวเองก็เลยหงุดหงิดโมโห
แต่เขาบอกเขาไม่รู้เหมือนกันว่าเพราะอะไรถึงไปหยิบมีดมาแทงแม่
แต่ตอนที่มาที่โรงพักเมื่อคืนนะ ในเคบอกสำนึกผิดแล้ว
อยากจะให้แม่เนี่ยอโหสิกรรมให้เขาด้วย

ทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะครับก็ที่บ้านของตัวเองนั่นแหละนะฮะ
ทั้งช่วงก่อนไปทำแผนกับขณะทำแผน นี่ในเคยังอ้างเหมือนเดิม
หงุดหงิดที่แม่หยิบกุญแจผิดให้
แล้วพอไปเจอกุญแจรถจักรยานยนต์คาอยู่ที่รถ
เดินกลับเข้ามาในบ้านมาคุยกับแม่อีกรอบนึง
วันนี้อ้างเพิ่มอีกบอกแม่เนี่ยคุยไม่รู้เรื่อง

ก็คงไม่แปลกแล้วฮะคุณครูเยาท่านอายุแปดสิบเอ็ดปีแล้วนะครับ
นี่ บอกจากนั้นก็เลยเอามีดเนี่ยแทงแม่แล้วก็ออกไปเที่ยวงาน
เดินเล่นอยู่ในงานอย่างสบายใจ
ช่วงที่นักข่าวเราไป ดูเหตุการณ์ตรงทำแผนเนี่ยในเคนี่อ้างนะอ้างทะเลาะกับแม่บ้าง
ค่ะ ที่แทงแม่แล้วไปเที่ยวต่อ เขาบอก เขาความจำสั้นมาหลายปี
เขาเลยจำไม่ได้ว่าเขาทำอะไรลงไป คือจำไม่ได้ว่าแทงแม่ไปแล้ว
แต่ท่าทางตอนทำแผนประกอบคำรับสารภาพก็ทำได้อยู่นะ นี่ฮะ
คือตอบแต่ละทีก็ไม่เหมือนกันอะนะมีข้อมูลว่าลูกชายของในเคนะครับ
อายุยี่สิบห้าก็คือหลานของผู้ตายนะฮะที่อยู่กับย่าก่อนตายเนี่ย
เล่าให้ญาติฟังบอกว่าก่อนเกิดเหตุพ่อเนี่ยมาขอเงินย่า
แต่ย่าไม่มีเงินให้นะฮะพ่อเลยเอามีดแทงย่านะฮะ
ไม่ใช่เหมือนที่ในเคสารภาพบอกให้แม่ไปหยิบกุญแจแล้วแม่หยิบผิด
คนละเรื่องเลย แล้วแม่พูดจาหูไม่ได้ยินเลยโมโหแม่
โอ้โหท่านผู้ชมครับคือชาวบ้านเขารักครูเยาวมากนะฮะ
ท่านเป็นอดีตคุณครูนะครับผู้ที่เสียชีวิต
วันนี้มาดูการทำแผนเยอะเลยนะฮะ แต่เขาก็ยืนยันกับตำรวจนะ
ว่ามาขอดูหน้าผู้ต้องหาเท่านั้นที่เป็นลูกชายผู้ตาย
ลูกชายครูเยาจะไม่ทำร้ายอย่างเด็ดขาด
เขาเห็นผมเดินมาเขาก็โดนลงไป จิ้มเขาจิ้มแล้ว.

เอาที่ไขรถเล็กเนี่ยที่ไขรถ เขาก็หยิบกุญแจให้กับ โอเคอ่าอ่ารู้แล้วโอเค

ป่วยเป็นโรคความจำสั้นนะครับ

ด้วยความโมโหหรือยังไง มันต้องคิดนิดนิดต้องคิดนิดเดียวนั่นเดียวเลย เพราะผมเป็นคนโต้
ผู้ที่เสียชีวิตก็คือครูเยานะครับท่านผู้ชมครับ

หนึ่งในลูกศิษย์ของครูเยานะครับ

ขี่จักรยานยนต์เบิ้ลเครื่อง
วนอยู่แถวหน้าบ้านของเธอเลย

เรียกลูกศิษย์ทุกคนว่าลูกทุกคำ

เวลาเจอลูกศิษย์ครูเยายังถามถ่าย
ด้วยความห่วงใยเสมอไม่เคยลืม

แล้วก็สอนเด็กไม่เคยด่าเด็กไม่เคยอะไรเลย

เรายกมือไหว้เขาเขาร้องไห้เลยว่าทำ
ลูกศิษย์ยังรักครูยังไอ้นี่ครู

เขาไม่น่าทำกับแม่เขาอย่างนี้ วันนี้ครอบครัว รับศพครูเยามาตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดท่าตลาดนะครับ อำเภอโพทองจังหวัดอ่างทองนะฮะ มีพิธีรด
ในวันนี้นะครับทุกผู้ชมครับ อดีตผู้อำนวยการโรงเรียนที่เคย ทำงานด้วย
กันกับครูเยานะครับ นี่ฮะ ท่านก็นั่งคุยกับคุณปิยชาติผู้สื่อข่าวของเราบอกว่าเสียใจมาก ที่ครูเยาต้องเสียชีวิตเพราะเหตุการณ์แบบนี้ ครูเยาเนี่ยหลังจากเกษียณแล้วนะครับยังอาสาไปช่วยสอนหนังสือเด็กๆอยู่นะครับ
แล้วก็ช่วยเหลือโรงเรียนมาตลอดนะฮะโรงเรียนที่เคยทำงานนะครับ
ลูกชายคนโตของครูเยานะครับนายสุริยะบุญเลิศอายุห้าสิบเอ็ดปีบอกว่าเขาเนี่ยทำงานอยู่ที่กรุงเทพ
แต่จะแวะมาหาแม่ตลอดที่บ้านที่อ่างทองส่วนน้องชายคือในเคติดยาบ้าอย่างหนักติดแบบหนักมาก
แล้วเพิ่งออกจากคุกมาได้ไม่นาน ที่บ้านเคยพาไปบำบัดหลายครั้ง นะแต่ออกมาไม่เคยดีขึ้น
คือบำบัดแล้วออกมาเนี่ยยิ่งเสพหนักกว่าเดิมด้วยซ้ำไม่เคยคิดเลยว่าจะก่อเหตุขนาดนี้ถึงขั้น
มาฆ่าแม่แบบนี้นะฮะอยากให้น้องชายได้รับโทษให้หนักที่สุดแล้วยังไงก็จะไม่ให้อภัยอย่างแน่นอน
เมื่อเช้าไปทำแผนก็บอกแล้วครับเอาให้ถึงที่สุดครับ อย่าอย่าให้ไปยุ่งกับยาเสพติดเลยครับ
เพราะว่า หลีกหลีกได้เลี่ยง หลีกครับ หลีกได้หลีกเลี่ยงได้ ภัยสังคม ใช่เพราะรักษายากเลยครับพวกนี้
นี่ก่อเหตุมาตุฆาตเลยนะครับในเคนะครับ อดีตกำนันในพื้นที่นะครับซึ่งเป็น น้องสามีของครูเยานะครับ
กำนันถวินบุญเลิศนะครับ บอกว่าตอนเด็กๆในเคนี่ความจริงเขาก็เป็นเด็กที่น่ารักคนหนึ่งนะ

นี่เริ่มเกเรแล้วแล้วก็ไปติดยาบ้าทีนี้ก็อยู่ในวังบนของยาเสพติดเลย
คุณแม่นี่เป็นครูนะฮะแล้วคุณพ่อเนี่ยเป็นหมอนะฮะ
ตอนที่ น้องของ พ่อของในเคเนี่ย เป็นกำนันก็พยายามห้ามปรามหลานพยายามจัดการกับหลาน นะ
พาไปบำบัดอะไรแต่ก็ไม่เคยดีขึ้นที่สำคัญก็คือยาบ้าตอนนี้ ราคามันถูก
แล้วมันระบาดอยู่เยอะเหลือเกิน หลานชายก็เลยเป็นธาตุของยาเสพติดขอเงินพ่อขอเงินแม่ได้
เอาไปซื้อยาบ้าเสพ ขอไม่ได้ ก็ทำร้าย บางทีขู่จะเผาบ้าน
ตำรวจจับไปขังคุกพาไปบำบัดกี่รอบก็ไม่เคยดีขึ้น
คือยาบ้ามันระบาดเยอะมากแล้วราคามันถูกอดีตกำนันเขาบอก
คือเรื่องยาบ้าเนี่ยหนึ่งก็ต้องปราบปรามแต่สองเนี่ยมินว่ากระบวนการบำบัดอะอาจจะต้องอาจจะต้องมีการเพิ่มเติมอะไรไหมคะ
เพราะว่าหลายเคสเนี่ยเหมือนบำบัดออกมาแล้วก็กลับมาเสพอีกบำบัดออกมาแล้วก็กลับมาเสพอีกไม่หายขาดสักทีนะคะ